เริ่มต้นเราดูเรื่องของการเมืองกันก่อนไหมคุณ
ดีค่ะ เพราะวันนี้เป็นพาดหัวใหญ่หน้าหนึ่ง
หนังสือพิมพ์ไทยรัฐฉบับเช้าวันนี้
สุริยะยั้วรอเคลียร์พลังประชารัฐป่วนผิดสัญญาถอนตัว
เรื่องราวภายในภักดิ์พลังประชารัฐตอนนี้ก็ร้อนแรงอยู่นะครับ
กลุ่มสามมิตรจะว่าอย่างไรหลังจากที่มีสัญญาณออกมาหรือเปล่า
ว่าคนในพักพลังประชาบรัฐสามคน
และมีคนของกลุ่มสามิตรด้วยอาจจะไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีนะครับ
ส่วนเมื่อวานนี้พักประชาธิปัตย์เองเขาก็ไปจัดเลี้ยงกัน
แล้วก็ไปจัดงานพบกับสอสอนะครับ
เขามีการพูดถึงเรื่องของความเป็นมาของพัก
และอนาคตที่พักจะเดินหน้าด้วยเดี๋ยวรอติดตามกัน
เรามาดูตัวแทนและว่าที่รัฐมนตรีในรัฐบาลประยุทธ์สองทับหนึ่งกันก่อนนะครับ
ตอนนี้นะฮะหลายคนที่ได้รับเอกสารจากสำนักเลขาธิการเนี่ย
เพื่อเป็นเอกสารกรอกคุณสมบัติต่าง
ในการที่จะเข้าเป็นรัฐมนตรีก็สบายใจแล้วนะ

เพราะว่าตอนนี้ก็ได้รับการตรวจสอบคุณสมบัติ
ได้ส่งเอกสารที่สำนักงานเลขาธิการรัฐมนตรีเรียบร้อยแล้ว
จำนวนนี้มีนายนัทพลทีพสุวรรณภักดิ์พลังประชารัฐ

บอกว่าหากเลือกได้
จะขอทำงานในกระทรวงศึกษาธิการตามที่ถนัด
เช่นเดียวกับนายเทวัลลิปตะพันลบ
หัวหน้าภักดิ์ชาติพัฒนาคนนี้
ก็ถูกจับจ้องเหมือนกันนะครับถูกสื่อตามสัมภาษณ์เหมือนกัน
คุณเทวันระบุว่ายังไม่ทราบรายละเอียด

แต่ก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้รับหนังสือได้รับเอกสารมา
และก็ตอนนี้ก็ส่งเอกสารตรวจสอบคุณสมบัติเรียบร้อยแล้ว
ฟังเสียงคุณเทวันลิปตะพลบหัวหน้าภักดิ์ชาติพัฒนาหน่อยครับ
ถามว่าตื่นเต้นไหมก็ ก็ตื่นเต้น
ได้รับแจ้งนะครับว่า ชาติพัฒนาเนี่ยจะได้นั่งในตำแหน่งอะไร
ยังไม่ทราบเลยครับยังไม่ทราบเลยครับ

เพียงแต่รับทราบว่าให้มารับเอกสารไปก่อนแค่นั้น
ยังครับยังไม่ยังไม่นิ่งครับอันนั้นก็ต้องรอทาง ท่านท่านนายกรัฐมนตรี
แล้วถ้าให้มองตัวเองอะค่ะประเมินว่าศักยภาพของตัวเองนี่
เหมาะที่จะไปทำหน้าที่ความตั้งใจ

เพราะว่า คิดว่าพอมีประสบการณ์ทางด้านการทำการศึกษามานะครับ
นี่ก็ในส่วนของคนที่ส่งเอกสารคุณสมบัติ
ให้กับสำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีแล้วนะครับ
ขณะเดียวกันมีความเคลื่อนไหวถึงความไม่พอใจ
ในการจัดสรรเก้าอี้รัฐมนตรีภายในพรรคพลังประชารัฐนะครับ หลังจากที่หลายคนไม่ได้ถูกเรียกให้มากรอกประวัติไม่ได้รับเอกสาร ไม่ว่าจะเป็นนายอนุชานาคาสายนะครับหนึ่งใน
ที่เดิมมีชื่ออยู่ในตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
ซึ่งนายอนุชาถือว่าเป็นขุมพลังสำคัญ
ในการหาเสียงในพื้นที่ภาคกลางนะครับ
ซึ่งเจ้าตัวระบุนะครับว่ายังไม่เชื่อว่าข่าวทั้งหมดจะเป็นความจริง
เพราะคิดว่านายยกรัฐมนตรีเป็นชายชาติทหาร
และเป็นคนรักษาคำพูด
ตัวนายอนุชายึดเอามาตรฐานข้อตกลงเดิม
ที่ทุกคนได้รับแจ้งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายนที่ผ่านมา

ว่าเขาน่าจะได้ตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง
แต่ตอนนี้ก็ต้องรอความชัดเจนออกมานี่แหละครับ

จะว่าอย่างไรกันต่อความชัดเจนจะเกิดขึ้นตรงนี้นะครับ
ขณะเดียวกันนะครับแหล่งข่าวจากภักดิ์พลังประชาบรัฐ
ก็เปิดเผยถึงการสลับตำแหน่งของนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจ
จากรัฐมนตรีพลังงานไปเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
ก็ทำให้เกิดปัญหาแล้วก็รอยร้าวภายในพักอย่างต่อเนื่องเหมือนกันนะครับ
เรื่องนี้นะครับนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจให้สัมภาษณ์ต่อสื่อรายหนึ่ง
บอกว่ารู้สึกงงหลังจากนายกรัฐมนตรี
แจ้งว่าให้มานั่งเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรม
สลับกับนายสนทิรัฐสนทิจิระวงศ์
ที่จะให้มานั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานแทน
ทั้งที่ก่อนหน้านี้เคยมีข้อสรุปร่วมกันไปหมดแล้วนะครับ
โดยนายสุริยะยืนยันด้วยว่าไม่เคยคิดจะเข้าไปเปลี่ยนแปลง
หรือว่าล้มโครงการใดในกระทรวงพลังงาน
ส่วนวันนี้เองจะขอไปสวดมนต์
เพื่อสงบสติอารมณ์ซะก่อน
และจะไม่ขอยุ่งเกี่ยวอะไรกับเรื่องแบบนี้ในช่วงนี้นะ
เหมือนอาจจะถอนตัวไปเลยก็ได้
ใช่นะครับแล้วก็บอกว่ากลุ่มสามมิตรเนี่ย
มีกระแสข่าวแว่วออกมาว่ามีสอสอสามสิบคน
แล้วก็ยอมรับได้หากจะตัดชื่อของนายอนุชาออกจากรัฐมนตรีช่วยคลัง
เพื่อรักษาเสียภาพรัฐบาลกับพักร่วมรัฐบาล
โดยยังคงไว้สองตำแหน่งก็คือตำแหน่งของนายสุริยะ
ให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน
แล้วก็นายสมศักดิ์เทพสุธินให้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
อยากให้คงตำแหน่งสองตำแหน่งของสองคนของกลุ่มสามมิตรไว้
ไม่งั้นคุณลองมองดูว่ากลุ่มสามมิตรที่ทำผลงานมา
แล้วจะไม่ได้ตำแหน่งรัฐมนตรีหรือถูกสลับตำแหน่งไปเนี่ย
แล้วเขาจะคิดยังไงอันนี้อาจจะต้องมองถึงอนาคตว่า
รอยร้าวของพลังประชารัฐจะเป็นยังไงนะครับ
คุณผู้ชมครับมาดูด้านของนายอัคราพรมเผ่านะครับ
น้องชายของร้อยเอกธรรมนัฐพรมเผ่าสสพยาวพักพลังประชารัฐ
ซึ่งก็ได้ส่งเอกสารและก็ประวัติส่วนตัวไปที่ธรรมเนียบรัฐบาลตั้งแต่เมื่อวานนี้
แต่ล่าสุดเจ้าตัวแจ้งนะครับว่าได้ตัดสินใจแจ้งไม่ขอรับตำแหน่ง
เพราะเห็นว่ามีคนที่มีความรู้ความสามารถในด้านนี้ทำหน้าที่ได้ดีกว่า
จากนี้ก็จะเตรียมตัวลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจพยาวเพื่อผลักดันพยาวโมเดล
ท่ามกลางกระแสข่าวที่ว่าเป็นการตัดสินใจหลังถูกกดดันตลอดค่ำคืนที่ผ่านมานะครับ
ก่อนหน้านี้ร้อยเอกธรรมนัฐก็ตัดสินใจไม่รับตำแหน่งเหมือนกัน

คราวนี้น้องชายก็ไม่รับตำแหน่งจะไปพัฒนาพยาวทั้งคู่เลยนะฮะ
ค่ะมาดูที่พักประชาธิปัตย์กันบ้างนะ
นายเฉลิมชัยศรีอ่อนเลขาธิการพักก็กล่าวในงานเลี้ยงสังสรรค์
ก่อนที่จะเริ่มสัมมนาพักประชาธิปัตย์นะคะ
โดยมีนายชวนหลีกภัยประธานสภาผู้แทนราษฎร นายจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์หัวหน้าพรรค
พร้อมด้วยสสพักประชาธิปัตย์มาร่วมงาน
บอกว่าในฐานะเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์ก็จะทำทุกอย่าง
เพื่อให้พักประชาธิปัตย์มีโอกาสเป็นนายกรัฐมนตรี
เมื่อวานนี้พูดยังไม่เป็นทางการนะเพราะถือว่าเป็นงานเลี้ยงรับประทานอาหารร่วมกันนะฮะ
ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยก็เคยเห็นแต่คนอื่นพูดแล้วก็ทำ
จากนี้ไปตัวเองก็จะทุ่มเททั้งชีวิตและจิตใจ
เพื่อให้พักประชาธิปัตย์เนี่ยนะคะทำงานได้อย่างเต็มที่
พร้อมมองว่าพักเนี่ยต้องร่วมมือเป็นหนึ่งเดียวกันให้เป็นสถาบันการเมือง
ซึ่งนี่ก็เป็นจุดแข็งของพรรคและทางเลขาธิการเนี่ยก็ยืนยันด้วยนะคะว่าจะพยายามผลักดันให้หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ได้เป็นนายกรัฐมนตรี
พร้อมเชื่อมั่นด้วยว่าพักสู้ได้ทุกสถานการณ์การเมือง

ในอนาคตนะฮะว่าหัวหน้าพักของเราจะต้องเป็นรัฐมนตรีสักสมัยหนึ่งนะฮะ
ก็ยังเชื่อมั่นในสมาชิกของพักอยู่นะคะ
แล้วก็เชื่อว่าจะสู้ได้ทุกสถานการณ์การเมืองแหละ
ว่าจะเป็นยังไงเพื่อเป็นหลักในการดูแลประชาชน
แล้วก็เป็นสถาบันคู่กับประเทศไทยด้วย
บรรยากาศคึกคักนะครับเพราะว่าเขาไปจัดงานเลี้ยงกันที่โรงแรม
ก็คณะกรรมการบริหารพักเมื่อวานเลี้ยงกับสสนะครับ
แล้วก็วันนี้เองจะมีการสัมมนาสอสอภักดิ์ประชาธิปัตย์นะครับ